จังหวัดอ่างทองนะครับไปกราบไหว้ไอ้ไข่งงดิ

ผมและเป็นห่วงเป็นใยกับราวตากผ้าตากเสื้อที่เป็นชุดทหารแบบนี้

เออเป็นห่วงสารามันจะหล่นลงมาไหม
เอาแต่ให้ดูแบบนี้ที่วัดสนามชายอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
เขาบอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเดินทางมามอบเงินทำบุญให้แก่
พระอาจารย์สมหวังยานสัมปโนรักษาการเจ้าอาวาสวัดสนามชัย
ก็มามอบให้จำนวนหนึ่งแต่ก็ไม่ได้บอกว่าเท่าไหร่อะไรยังไงนะ
คืองวดที่ผ่านมาเธอมากราบไหว้ขอโชคขอลาบจากไอ้ไข่และสมปรารถนา
ได้ลาบก้อนโตไปเธอเลยมามอบเงินสมทบทุน
เพื่อทำการสร้างสารทรงไทยประดิษฐานไอ้ไข่นั่นแหละ
และที่สำคัญเลยเธอไม่พลาดครับไปจุดทูปเสียงท้ายอีก
เผื่อเผื่องวดหน้าจะคอนตินิวโชคดี

โชคดีอย่างต่อเนื่อง ก็ว่ากันไป ค่ะ
ไอ้ไข่ที่วัดสนามชัยเนี่ยทางพระอาจารย์สมหวังยานสัมปันโนรักษาการเจ้าอาวาส
ท่านเนี่ยได้นำมวลสารจากถางทูบแล้วก็รูปปั้นไอ้ไข่เนี่ยนะฮะ
ที่วัดเป็นไอ้ไข่เด็กวัดเจดีที่นครศรีธรรมราชเนี่ยนะฮะ
คือมวลสารต่างมารวมกันมาหล่อเป็นรูปปั้นรูปไอ้ไข่ที่นี่
แล้วมาตั้งเอาไว้ที่วัดสนามชัยให้ชาวบ้านได้กราบไหว้บูชากัน
คือแต่ละวันแต่ละช่วงเนี่ยฮะคือเราเคยเล่าไปแล้วนะ
ก่อนที่จะมีการระบาดรอบใหม่ของโควิดสิบเก้าเนี่ยคนไปที่นี่เยอะจริง
แล้วก็ทำให้เศรษฐกิจของที่นี่ดีขึ้นมากอันนี้ก็ยินดีด้วยจริง
พ่อค้าแม่ขายพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยนะฮะเขาก็ได้รับ เนาะ รายได้ดีขึ้น
ซึ่งตอนนี้ทางคณะกรรมการแล้วก็เจ้าหน้าที่วัดสนามชัย
เขาได้ทำการทำความสะอาดครั้งใหญ่นะ

ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อโรคโดยรอบบริเวณวัดนะครับ

เขาถูกประกาศให้เป็นพื้นที่สีแดงไง
ว่ามีผู้ติดเชื้อโควิดจำนวนหนึ่งนะครับ
ทางวัดเองก็ปิดทำการมาหลายวันแล้ว

ขอพรไอ้ไข่ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดมกราคมเป็นต้นไป

วันที่สิบเอ็ดนะฮะเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศด้วยว่าเป็นยังไง
คือเขาก็เตรียมมาตรการเอาไว้อย่างดีแหละ
ในการที่จะคัดกรองผู้คนที่จะเข้าไปในวัด

แต่ก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการอย่างเข้มงวดนะคะ